ส่วนช่วงนี้เราไปดูเรื่องของการสร้างอาชีพสร้างรายได้กันนะคะ
รอกันอยู่แล้วนะคะสำหรับกลุ่มแม่บ้านที่จังหวัดชนบุรี
คุณผู้ชมค่ะที่นี่เลยนะคะปักหมุดพร้อมกันจังหวัดชนบุรี
อ่าไปภาคตะวันออกที่แห่งนี้มีอาชีพมากมาย
แต่ว่าอาชีพที่จะพูดถึงก็คือเรื่องของการแปรรูปเม็ดมะม่วงหิมพาน
เออปกติเราก็ทานกันเป็นของว่างนะเพราะเม็ดมะม่วงหิมพานมีประโยชน์
มีโปรตีนมีคาร์โบไฮเดรตมีไขมันชนิดดีแต่ว่าคราวนี้ค่ะ
ทางด้านชาวบ้านชุมชนที่แปดหมู่ที่เจ็ดตำบลธาตุทอง
อำเภอบ่อทองชนบุรีเขาก็มารวมกลุ่มกันนะคะโดยรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลธาตุทอง
บอกว่าการแปรรูปเม็ดมะม่วงหิมพานนี้นะคะเป็นหนึ่งในโครงการ
เก้าพันหนึ่งร้อยเอ็ด ตามรอยเท้าพ่อภายใต้ร่มพระบารมีค่ะ
โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดทำขึ้นให้ชุมชนเป็นผู้กำหนดโครงการพัฒนาที่มีส่วนร่วมของชุมชน
และบริหารจัดการโครงการด้วยตัวเองแล้วก็มีหน่วยงานให้การสนับสนุนด้วย
ครับ คือนอกจากสร้างความเข้มแข็งให้แก่เกษตรกรให้แก่ชุมชนแล้วก็ยังถือว่าเป็นการน้อมนำแนวทางการแก้ไขปัญหาด้านการเกษตรของในหลวงรัชกาลที่เก้าเอามาใช้ในการพัฒนาชุมชนด้วยค่ะ
ก็อยากจะฝากผลิตภัณฑ์ของชุมชนนะครับ เพราะว่าของเราเป็นผลิตภัณฑ์ที่ พ่อปลูกขึ้นมาเองเพื่อแปรรูปเพื่อการผลิต
และทุกอย่างเราใช้สมุนไพรนะครับไม่ใช้สารเคมีครับ
รับรองว่าทานแล้วมีประโยชน์อร่อยและมีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ
อร่อยมีประโยชน์ต่อร่างกายใครที่อยากจะรับประทานนะคะเลือกซื้อเลือกหากันได้
มีสี่รสชาตินะคะแล้วก็แบ่งขายเป็นกระปุกแบบนี้แหละค่ะราคาห้าสิบบาท
ต้องบอกว่าตอนนี้ออเดอร์มาเพียบกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรมือเป็นระวิงไม่ว่างกันเลย

เอามาแปรรูปจะได้เก็บได้นานด้วยแล้วก็ได้รสชาติที่หลากหลาย
นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความร่วมมือของชุมชนนะ
พอมารวมกลุ่มกันแล้วก็ทำให้สร้างอาชีพขึ้นมาได้ง่ายแบบนี้แหละ
เป็นการพัฒนาอาชีพฝึกอาชีพสร้างรายได้ให้กับชุมชนที่เราอยู่ด้วยนะ
อย่างพออยู่พอเพียงแล้วก็พอกินแบบนี้นะเป็นไอเดียเก๋
อันนี้เราก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะคุณผู้ชม
ใครจะอยากลองไปทำดูอะลองได้นะคะ
เมนูแบบนี้อร่อยขนาดไหนก็ส่งมาบอกกันได้เช่นเดียวกันนะคะ